ร่ำรวยกันมากนะครับ ดอกดาวเรืองนะครับครับ
ตอนนี้นะครับดอกหนึ่งนะครับราคารู้ไหมว่าเท่าไหร่

ดอกสวยอูมฟูมสวยหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ
ดูกันว่าที่จังหวัดน่านเป็นยังไงกันครับ

สาเหตุที่ดอกดาวเรืองราคาดีในช่วงนี้ก็เนื่องจากช่วงหน้าแรงแบบนี้นะครับ
ผลต่างไม่ค่อยออกดอกออกผลแล้วครับ

รวมไปถึงดอกไม้เช่นดอกดาวเรืองที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
ซึ่งแม้จะออกดอกแต่ก็ดูแลยากกว่าเดิม
เป็นปัจจัยให้ได้ราคาดีมากขึ้น
โดยชาวบ้านบ้านม่วงตึ๊ดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน
ปลูกดอกดาวเรืองบนเนื้อที่ประมาณสองไร่นะครับ

โอ้โหงามงามงามนะฮะ
ดูสิครับชาวบ้านบอกว่าแบ่งปลูกเป็นสามรุ่นนะครับไล่เลี่ยกัน
สามารถเก็บได้เกือบทั้งปี
รุ่นแรกก็ปลูกออกดอกในช่วงเดือนมีนาคมแบบนี้แหละฮะ
และราคาอยู่ที่ดอกละแปดสิบสตางค์ถึง๑บาท
โอ้โหราคาดีนะดอกใหญ่ดอกอ้วนนี้

อะไรดอกพองดีนะ นะครับ

โดยในหนึ่งวันนะครับสามารถเก็บดอกดาวเรืองได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง พันห้าร้อย บาท

โดยเฉลี่ยรวมทั้งสิ้นนะครับทำเงินได้วันละ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาท
โดยจะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
โดยดอกดาวเรืองนั้นส่วนใหญ่จะนำไปร้อยพวงมาลัยมาลัยนะครับ
แล้วก็ไปถวายพระไป ทำบุญนะครับค่ะ ค่ะ
ขายตามตลาดหรือว่าหน้าวัดนะครับ
นายพิชิตจันผลัดดีพ่อค้าที่มารับซื้อดอกดาวเรือง
แล้วนำไปส่งที่ตลาดก็บอกว่า ราคาช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลง
ครับโดยขนาดดอกจัมโบราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยดอกนะครับ
เอาหนึ่งร้อยดอกคูณนะฮะแล้วก็เฉลี่ยแล้วร้อยดอกปั๊บ
เอาไปเลย แปดสิบ สตางค์นะฮะ แล้วดอกกลางก็อยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ อ๋อ
โดยส่วนใหญ่จะสั่งมากที่สุดก็คือก่อนวันพระ ช่วงที่ผ่านมาโอ้โหคนเยอะนะครับ
เพราะว่านำไปส่งพ่อค้าแม่ค้าที่ร้อยมาลัยขายในตลาด
จึงถือว่าสามารถสร้างรายได้ทั้งผู้ปลูกและผู้ขาย
ก็ดีใจแล้วครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดน่านที่มีอาชีพปลูกดอกดาวเรืองในช่วงนี้นะครับ
ถือว่าได้ราคาดีทำให้พอลืมตาอ้าปากได้บ้างดูสิครับดอก
แค่นี้พื้นที่นี้ครับไม่กี่ไร่เองนะครับก็ทำให้เกิดสร้างรายได้นะครับ
ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทต่อวัน ดูสิครับ ต่อวันไง
แล้วก็เขาทำเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับตลอดทั้งปีได้หมดเลยนะครับ
ดาห์ละหนึ่งครั้งวันพระโอ้โหคูณกันไปสิครับ

เขาบอกว่าโอ้โหถ้าใครปลูกไว้ที่บ้าน

เหมือนชื่อเหมือนชื่อดอกนะดาวเรือง
ชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
แล้วก็เขาแข็งแรงปลูกง่ายโตเร็วทนทานด้วย

อ่าสวยงามนะ นี่ละอีกอีก เป็นแพ็คแบบนี้เลย อีกไม่นานนะครับ มีการเลือกตั้งครับแขวนเต็มหมดเลย เป็นแพ็คเลยอะ โอ้ย ครับ ครับ

พี่ทิศเป้ฟันทงไหม
เย็นๆลุ้นๆกันนิดนึง เราก็ไปแตะการเมืองเขาซะงั้นนะฮะ อ่า